ท่านผู้ชมครับที่ประจวบคิริขันเนี่ยมี คุณป้าท่านหนึ่งอายุหกสิบห้าปีแล้ว
เสียชีวิตนะฮะค่ะคือลักษณะก็คือวูบไปแล้วก็หน้าคว่ำไปกับกระมัง
แล้วก็เสียชีวิตล้างจานอยู่ แต่ลูกบอกว่าแม่เนี่ย
เคยตายแล้วฟื้นมาหกรอบแล้วนะค่ะหกรอบแล้วแต่ครั้งนี้เนี่ย
ครั้งที่เจ็ดนะฮะครั้งนี้เสียชีวิตจริงนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะสพเมืองประจวบคิริขันไปตรวจสอบเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เสียชีวิตในลักษณะที่บ้านบอกว่าจมน้ำในกระมังล้างจาน
หน้าคว่ำไปนะครับแล้วก็เสียชีวิต
บ้านอยู่ที่บ้านหนองบัวตะบนเกาะหลักอำเภอเมืองประจวบคิริขันนะครับ
ชื่อว่านางสาวสมพรทองเพชรอายุหกสิบห้าปีนะฮะ
ส่วนลูกสาวเนี่ยอายุสี่สิบสี่ชื่อนางสาวปานชีวัน
ที่นั่งร้องไห้อยู่ข้างข้างศพคุณแม่นะครับ คือข้างหลังบ้านเนี่ยจะ
เป็นห้องครัวนะมีกระมังล้างจานสีดำอยู่นะ
ผู้ตายกำลังล้างจานอยู่จานยังค้างกองอยู่เลยนะฮะ
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วสักสามสิบนาทีก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึง
ลูกสาวบอกว่าหกโมงเช้าวันนี้นะแม่ตื่นมาก็ทำกิจวัตรตามปกติ
ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับ แม่จะเปิดทีวีแล้วมานั่งล้างจานในครัวตรงนี้
แบบนี้เป็นปกติเลยส่วนตัวลูกสาวเนี่ยออกไปซื้อกับข้าว
ไปสักสิบนาทีเดินกลับมาถึงบ้านเห็นแม่เนี่ยนั่งแบบหน้าคว่ำลงไปในกระมัง
จมน้ำในกระมังล้างจานด้วยนะ ตอนนั้นก็ไปดึงแม่ขึ้นมา
แต่ลูกสาวบอกปั๊มหัวใจไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงก็เลยอุ้มแม่เนี่ยไปนอนรอเจ้าหน้าที่ที่หน้าบ้าน
สุดท้ายไม่ทันฮะแม่ เสียชีวิตเธอบอกว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่เห็นเนี่ยยังคิดว่าเออ ค่ะ
สงสัยแม่กำลังชะโงกดูท่อน้ำที่ครัวหรือเปล่าสุดท้ายเนี่ยแม่หน้าคว่ำอยู่ในน้ำในกระมังนะครับท่านผู้ชมครับ
ก็ทางลูกทางญาติญาติก็ไม่ได้ติดใจสาเหตุการตายนะครับเพราะว่าผู้ตายเองก็มีโรคประจำตัวหลายอย่างด้วยนะครับ
หอบหืดความดันหัวใจไทรอยน้ำท่วมปอดด้วยแต่จากประวัติของ นางสาวสมพรเนี่ย
ลูกบอกว่าเคยตายแล้วฟื้นมาหกครั้งนะฮะ เมื่อปีหกสามเนี่ย
ตอนนั้นก็เคยตายแล้วฟื้นอยู่นะด้วยอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
น้ำท่วมปอดติดเชื้อในปอดเป็นช่วงก่อนโควิดสิบเก้าระบาด
แต่ละครั้งเนี่ยหัวใจหยุดเต้นประมาณสักห้าถึงสิบนาทีแต่ปั๊มหัวใจขึ้นมาได้ทุกครั้ง
ขณะที่แพทย์ยังบอกโอ้โหไม่อยากจะเชื่อเลยนะครั้งแรกเนี่ยปั๊มหัวใจยี่สิบสองนาที
ฟื้นกลับมาได้ครั้งที่สอง ห้านาทีครั้งที่สาม หกนาที
ครั้งที่สี่เนี่ยคือตอนที่ครั้งที่สาม หกนาทีเนี่ย
ไปสิ้นลมบนรถอีกไปปั๊มอีกห้านาที นะครั้งที่ห้ากับครั้งที่หกเนี่ย
ที่โรงพยาบาลลักษณะสิ้นลมไปแล้วปั๊มหัวใจฟื้นกลับมาอีก
ครั้งนี้ที่บ้านนะฮะลูกมาเห็นแต่ก็ไม่ทันแล้วฮะ

หน้าหน้าจมไปในกระมังน้ำ
ปั๊มหัวใจไม่เป็น อืมเราเราเคย เคยตายแล้วฟื้นมาหกครั้งแล้ว ตายแล้วฟื้น นอนโรงพยาบาลสามเดือน
อืมอ๋อคือก่อนนานยังครับที่ว่า จากก่อนโควิด
ปีเดียวที่ว่าหกรอบเนี่ยใช่อ๋อคือตายแล้วฟื้นหกรอบในปีเดียวนะปีปีน่ะ
ปีที่แล้วปีที่แล้วนะปีหกสามอะเหรอ
โดยเฉพาะตรวจหาโควิดตามขั้นตอนก่อนนะฮะ